นนทบุรีครับมีวัยรุ่นไปเที่ยวตลาดนัด
ขากลับขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนท้ายกันมา
มีกระบะคันหนึ่งขับมาตามประกบ
ชะลอชะลอรถกดกระจกลง
เงื้อมือออกมาพร้อมกับลั่นไกลปืนหลายนัดครับ
กระสุนเจาะเข้าร่างของบรรดาวัยรุ่น

ในคนตายแม่เพิ่งเตือนว่าอย่าไปมองหน้าใครเขานะลูก

และนี่คือหลักฐานเด็ดภาพวงจรปิดครับ

วินาทีที่กลุ่มวัยรุ่นเขาขี่มอเตอร์ไซค

ในพื้นที่อำเภอเมืองนนทบุรีนะครับ
เพิ่งกลับมาจากตลาดนัดไปเที่ยวตลาดกันมาครับ

น่าจะเห็นภาพอีกมุมหนึ่งที่จะเห็นกระบะเนี่ย
ขับมาแล้วก็กดกระจกลง
ยื่นมือออกมาพร้อมกับปืนครับ

ในฝั่งของวัยรุ่นที่ขี่มอเตอร์ไซค์นะครับ
กระบะขับประกบเสียงปืนดังรัวหลายนัดครับ
ตอนแรกประมาณสามนัด

หลังจากนั้นเนี่ยจะมีจังหวะหนึ่งพอรถล้มไปแล้ว
คนนอนไปแล้วอีกคนหนึ่งยังคงยืนอยู่เห็นไหมครับ

แล้วมีเสียง ปืนดัง มาอีกก่อนที่เขาจะล้มลงไปอีกเนี่ยนะครับ อ้าวล้ม ค่ะ

คนขี่คนซ้อนถูกยิงร้องโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ก่อนที่เพื่อนจะวนรถกลับมาแล้วบอกว่าเฮ้ยเฟิร์สเฟิร์ส

พาตัวคนเจ็บส่งโรงพยาบาลพระนั่งเกล้าครับ
คนที่โดนยิงเนี่ยตายสองเจ็บหนึ่งนะฮะ

คนแรกนายธันวาโดนยิงเข้าที่ลำคอ
และชายโครงซ้ายกระสุนตัดคั่วหัวใจสิ้นใจตายครับ อีกหนึ่งคนชื่อนายปรัชญาหรือว่าปลื้ม
อายุ สิบหก ถูกยิงที่ชายโครงขวาทะลุชายโครงซ้ายหนึ่งนัด อีกนัดหนึ่งเนี่ยยิงเจาะเข้าที่เอวขวาทะลุเอวซ้ายอีกหนึ่งนัด
คนนี้โดนสองนัด เสียชีวิตครับ อีกหนึ่งคนชื่อว่าพักดีภูมิครับ
ภักดีภูมิเนี่ยก็อายุไล่เลี่ยกันครับสองคนอายุสิบหกส่วนภักดีภูมิอายุสิบเจ็ด
โดนยิงเข้าที่ขาได้รับบาดเจ็บ พิกัดจุดเกิดเหตุหน้าซอยนนทบุรี หก
จังหวัดนนทบุรี เมื่อคืนนี้ช่วงกลางดึก ล่าสุดครับ อืมค่ะ
คุณเลิฟระวีการนักข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ได้กล้องวงจรปิดช่วงก่อนเกิดเหตุ
ทุ่มกว่าหลักฐานเด็ดนี้ครับ
ชายสองคนจอดมอเตอร์ไซค์รออยู่ตรงจุดนี้นะ
แล้วก็ตำรวจเนี่ยเขาสงสัยว่าสองคนที่เราเห็นตอนแรกเนี่ยที่จอดรอเนี่ยเป็นคนชี้เป้าหรือเปล่า

ตอนแรกเลยที่อยู่หน้าปากซอยแล้วก่อนที่จะวิ่งรถออกไป
แล้วมีมอเตอร์ไซค์อีกสามคันขับมาตามถนน
เลี้ยวซ้ายเข้าซอยแล้วมีกระบะต้องสงสัยเนี่ยนะฮะ
ขับตามเข้าไปกับมอเตอร์ไซค์สามคันที่เขานำไปก่อนหน้านั้น

ยังคงต้องตรวจสอบเพิ่มเติมนะครับ
ตำรวจสงสัยว่าอาจจะเป็นกลุ่มคนชี้เป้าใช่หรือเปล่า

นี่นะฮะเป็นจังหวะที่มีคนจอดรถรอสองคันและขับออกไป

มีกระบะต้องสงสัยเลี้ยวตามเข้าไป

ตำรวจอยู่ระหว่างการตรวจสอบขยายผล
วงจรปิดฝั่งตรงข้ามครับคุณผู้ชม
จับภาพช่วงเวลาเดียวกันเลยครับ

เวลาในวงจรปิดเนี่ยที่เราเห็น ยี่สิบสองจุดสี่เก้า จ

จริงจะช้ากว่าในวงจรปิดที่เห็นประมาณสี่นาที

ทุ่มสี่สิบหกช่วงเวลานั้นครับ
เห็นว่ามีรถกระบะเลี้ยวซ้ายเข้าไปในซอย นนทบุรีหกอืมเมื่อกี้

กำลังขับไปแล้วก็จะเลี้ยวซ้ายเข้าไปในซอย

ตัดไปดูวงจรปิดช่วงกลางซอยครับ

ช่วงเวลาเนี่ยคุณผู้ชมไม่ต้องสับสนนะ

ก็คาดว่าน่าจะไปวนรถ

อื่นหรือเปล่าแล้วก็ย้อนกลับไปที่ถนนทางหลักอีกครั้ง
หนึ่งมีมอเตอร์ไซค์ขับผ่านไป แล้วสักพักหนึ่งทิ้งเวลาหน่อย
ไม่กี่วิครับเดี๋ยวมีกระบะขับมา กำลังจะมาแล้วนี่เริ่มเห็น
ไฟมาแล้วฮะ มาแล้วครับ ขับผ่านไป หลังจากนั้นครับกล้องวง
จรปิดบริเวณปากซอยก็จะเป็นมุมเดียวกันกับตอนแรกที่เราได้
เห็นเนี่ยนะครับ เดี๋ยวลองดูวงจรปิดอีกสักมุมนะจับนาทีก่อนที่
จะมีการลั่นไกลปืนครับมอเตอร์ไซค์ของนายธันวาจอดอยู่ปากซอย
คนขี่เนี่ยเสื้อสีเหลืองลงไปคล้ายไปยืนรอกลุ่มเพื่อนนาย
ธันวานั่งอยู่บนรถนายพักดีภูมิยืนอยู่ท้ายรถ แล้วเหมือนกับ
ว่าถือมีดดาบด้วยฮะ มีมีดดาบอยู่ด้วยภาพอาจจะไกลไปหน่อย
นะครับ ก่อนจะขึ้นซ้อนท้ายรถนายธันวาเนี่ยก็ขยับมาเป็นคน
ขับแทนจังหวะรถจะออกตัวปรากฏว่ากระบะต้องสงสัยคันเดิม
ขับตามมา คนที่นั่งข้างคนขับกระบะกดกระจกลงจะเป็นภาพ
จังหวะนี้ นี่ครับเห็นไหมฮะมีคนเสื้อเหลือง ยืนรอกลุ่มเพื่อน
หรือเปล่าตรงจุดนั้นแล้วก็อีกสองคนเนี่ยนั่งนั่งอยู่บนรถนะ แล้วพัก
ดีภูมิเนี่ยอยู่ท้ายรถเอาอาวุธออกมาเหมือนมีดดาบจังหวะนี้เสื้อ
เหลืองเดินเข้ามาแล้ว นี่นะครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งมีรถของเพื่อน
เนี่ยขับผ่านไปขับผ่านไปและจังหวะที่มอเตอร์ไซค์กำลังจะออก
ตัวเนี่ยแหละครับ รถกระบะต้องสงสัยคันเดิมขับผ่านมาแล้วหลัง
จากนั้นนี่ฮะจังหวะนี้มาปั๊บกดกระจกลงแล้วยื่นมือออกมายิงเลย
แล้วโดนนี่เลยนี่ จังหวะนี้คือรถมอเตอร์ไซค์เป๋แล้วนะ
แล้วค่ะ ค่ะ พักดีภูมิเนี่ยเขาบาดเจ็บนะครับ ในขณะที่
อีกหนึ่งคนนี้ก็คือโดนยิงนะ คืออย่างที่บอกนะมีสามคน
ที่โดนยิงวัยรุ่นทั้งนั้นเลยอายุสิบหก สิบเจ็ดตายสองและ
เจ็บหนึ่งนะฮะ จังหวะรถจะออกกระบะขับตามมาแล้วคนข้าง
คนขับกดกระจกลงแล้วเล็งปืนยิงใส่พักดีภูมิและธันวา
ส่วนผู้ชายชุดเหลืองเนี่ยที่ตอนแรกลงไปโบกรถวิ่งหนีไป
วงจรปิดฝั่งตรงข้ามบริเวณใกล้เคียงกันจะเห็นตอนที่กลุ่ม
เตอร์ไซค์ฝั่งคนเจ็บขี่มาตามถนนหลายคันครับ นี่ฮะ
ฝั่งนู้นนะฝั่งถนนเลนนู้นนะครับคุณผู้ชม เลนฝั่งจากซ้าย วิ่งมุ่งหน้าเข้าฝั่งขวา จะเห็น ค่ะเห็นเนี่ย
รถมอเตอร์ไซค์วิ่งมาเป็นสายเมื่อกี้นี้นะฮะ
แล้วก็มี กระบะ ขับตาม เหล่านี้เราไล่ภาพวงจรปิดให้ดูก่อนว่า อันนี้ในกระบะนะ อ่าค่ะ
มันเกิดอะไรขึ้น ก็คือพูดง่ายๆมีกลุ่มวัยรุ่นที่เขาขี่มอเตอร์ไซค์กันมา
กลับมาจากเที่ยวตลาด แล้วก็เหมือนรอเพื่อน ค่ะ
พอเห็นเพื่อนมาปั๊บรถกำลังจะออกไปกันต่อเฮ้ยกลับกัน
มีกระบะขับมาแล้วก็กดกระจกลงแล้วก็ยิง
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ตามต่อความคืบหน้า
เพราะอย่างที่บอกว่ามีผู้บาดเจ็บด้วยหนึ่งคนใช่ไหมครับ
นายพักดีภูมิยังอยู่ที่โรงพยาบาล
เจ้าตัวเล่าให้ฟังบอกว่าวันที่เกิดเหตุเขาขี่มอเตอร์ไซค์
มาจากตลาดนัดนกฮูกไปถึงแยกพระนั่งเกล้า
ได้ยินเสียงดังคล้ายระเบิดขี่รถมาทางถนนนนทบุรีหนึ่ง
จอดรอกลุ่มเพื่อนจู่ไอ้กระบะคันนั้นมันขับมาประกบ
กดกระจกลงแล้วใช้ปืนยิงออกมาหลายนัด
หลังจากนั้นมันขับขึ้นสะพานเจษฎาบดินหลบหนีไป
คนเจ็บครับยืนยันไม่เคยมีปัญหากับใครและไม่รู้จักคนก่อเหตุด้วย
คำถามคือว่าแล้วที่ถือมีดถือทำไมเอาออกมาทำไม
ดักรอจะหาเรื่องใครหรือตีใครหรือเปล่าคนก็สงสัย
เจ้าตัวเลยชี้แจงบอกว่าเอามาเพื่อป้องกันตัว

พี่ไม่แน่นอน ถึงมีก็แบบเคลียร์จบกันไปแล้วพี่ เคลียร์จบกันไปแล้ว กระบะที่ยิงจำหน้าได้ไหม ไม่ได้พี่มันเป็นกระบะทึบเลยพี่เขาเปิดกระจกเหมือนว่าเขาเปิดกระจกมาแล้วเขายิงเลยพี่ ใช่ครับ อ๋อเหรอ คิดว่าเขาเคยมีปัญหากับเรามาก่อนไหมคนเนี้ยเคยเจอ ผมว่าไม่ครับผมพอเพื่อนผมบอกมาว่ามัน เหมือนแบบมันเป็นโรงเรียนแบบ
ช่างอะไรอย่างเงี้ยแล้วหอแถวนั้นเป็นหอพวกช่างหมดเลยพี่ อืมคิดว่าเป็นแบบยิงผิดตัวเงี้ยเหรอ ใช่พี่น่า
ในขณะที่แม่ของผู้ตายนะครับแม่ของในปลื้มหรือว่านายปรัชญาเนี่ย
คุณแม่สุวรรณาอายุห้าสิบสี่ยืนยันว่าลูกแม่ไม่เคยมีปัญหากับใคร
แต่ลูกแม่ติดเพื่อน ตามเพื่อนรักเพื่อน
วันที่เกิดเหตุมีรุ่นพี่ชวนไปเที่ยวตลาดนัดนกฮูก
ลูกแม่เขาก็ไปด้วย ไม่ได้บอกที่บ้านนะ
มารู้อีกทีก็คือ ปลื้มลูกแม่โดนลูกหลง แล้วตาย
อยากให้ตำรวจจับคนก่อเหตุให้ได้แม่อยากรู้มากว่าเขาทำไปทำไม
ถ้าอยู่ข้างนอกแล้วก็ไม่รู้นะว่าเขาจะแบบเกเลอะไรอย่างนี้ก็ไม่รู้นะแต่

รักเพื่อนก็อยากให้จับได้ไวอะค่ะ
อยากจะรู้ว่าเขายิงเพราะอะไร
ทำไมถึงต้องยิงกันถึงขนาดนี้
มันไม่ใช่ตายคนเดียวมันตายตั้งสองคน

ความรู้สึกของผู้เป็นแม่ที่สูญเสียลูกชายครับ
แม่ของนายปรัชญาหรือว่าปลื้มนะครับ
ในขณะที่แม่ของผู้ตายอีกหนึ่งคน

นี่ฮะอยู่บ้านเพื่อนบางศรี
บางศรีนี่คือชื่อย่อบางศรีเมือง

ลูกบอกว่าเดี๋ยวจะไปเที่ยวตลาดนกคู่กันต่อ

นี่ฮะบอกว่าตลาดนกฮูก

แม่บอกมีกล้องไปก็ไม่มีประโยชน์หรอก

ลูกแม่ไม่ได้เปลี่ยนกางเกงนักศึกษา
กลัวว่าถ้าเกิดว่าใครมาจ้องมามองแล้วจะมาหาเรื่อง

แล้วต้องมาตั้งอยู่ในโรงแบบนี้ครับ

คำสุดท้ายคืออย่าไปมองหน้าใครเขา
เดี๋ยวมันจะมีปัญหาและสุดท้าย ลูกแม่ไม่ตอบกลับข้อความไม่อัปเดต โทรไปไม่รับเลยครับ ใจคอแม่ไม่ดีแล้วนะคุณขวัญคุณผู้ชมหัวอกคนเป็นแม่ที่ติดต่อลูกไม่ได้ จู่ๆมีเบอร์โทรศัพท์ปริศนาโทรเข้ามือถือของแม่อืม ค่ะ
แม่กดรับ พอบอกว่าจากโรงพยาบาลโอ้โหใจของแม่นี่คือลุ้นแล้วนะ เฮ้ยมันเกิดเรื่องอะไรหรือเปล่าเนี่ย ค่ะ
คุณแม่เชิญมาที่โรงพยาบาล ไปถึงคือ แม่ขอแค่ว่าขอให้ลูกแม่ไม่เป็นอะไรมากก็แล้วกันนะ
แต่พอไปเห็นรองเท้าคนที่นอนนิ่งอยู่บนเตียงแล้วมีผ้าขาวคลุม
แม่บอกว่าวินาทีนั้นคือใจแตกสลายแล้วรู้แล้วว่าแม่เสียลูกชายของแม่ไปแล้ว
นี่คือความรู้สึกของคุณแม่นิสาแม่ของผู้ตายแม่นายธันวาครับ

ทางตำรวจสภเมืองนนทบุรีบอกว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบวงจรปิดหาเบาะแสเส้นทางที่คนร้ายใช้หลบหนีโดยเฉพาะกระบะคันที่ก่อเหตุเพื่อจะตามล่าตัวมาดำเนินคดีนะฮะ
เท่าที่สื่อมวลชนได้ภาพหลักฐานมาเนี่ยก็หลายมุมแล้วเชื่อว่าอีกไม่นานตำรวจน่าจะจับตัวคนร้ายได้โดยเร็วแน่นอนครับ
อุกอาจมากนะคะคือยิงกันแบบนี้ประกบกันเลยอะค่ะ